เข้าใจแล้วก็ข่าวมันจะได้ออกไปถูกเพราะว่าใน ในเชิงของบริษัทนะครับ ลูกค้าโทรมาถามตลอดเนาะส่งไลน์มาถามว่าจริงไหม
เอ๊ะบริษัทเราไปเทคโอเวอร์คุณลุงมาเหรอเอ๊ะมันไม่ใช่ตำนานที่เราเราเรา จริงๆแล้วมีหนังสือที่มอบให้นะครับ
มีตำนานของเราอยู่นะเดี๋ยวอาจจะไปอ่านดูได้ ครับผม
ผมผมเป็นผู้ก่อตั้ง อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ผม ผมกล้าพูดได้ว่าเราเรารู้เรื่องราวนะครับ
แต่ต้องทำความเข้าใจเราเราเราไม่ได้มาเพื่อเพื่อเพื่อจะมา มานั่นอะไรแกนะอยากให้แกสบายใจ
วันนี้มาให้กำลังใจเนาะ อ่ามาให้กำลังใจอยากให้แก เอ่อหาย